ดังออกมาแฉค่ะบอกว่ามีหมอเถื่อน
แล้วก็เหมือนกับลงมือเหมือนกับเป็นหมอเลยค่ะ
ลงมือเพื่อเป็นการทดลองเฉยอยู่ในคลินิกแห่งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวให้คุณพีรวัตรมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
เป็นประเด็นร้อนเลยครับ เพราะว่ามีการโพสต์รูปภาพ
คือมีคนคนหนึ่งเขาตั้งข้อสังเกตว่าทำแบบนี้ก็ได้หรือ
คือเหมือนกับเชิญชวนให้คนเนี่ยมาทำศัลยกรรมฟรีค่ะ
ทำจมูกทำหน้าฉีดหน้าแก้ไขผ่าตัดต่างๆเหล่านี้

แล้วทีนี้เพจดังเขาก็ไปแชร์ต่อแล้วก็มีการพูดถึง
จนกระทั่งเจ้าของคลินิกบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่หมอที่คลินิก
เพราะมีการถ่ายรูปแล้วไปติดป้ายคลินิกพอดี
เลยออกมาชี้แจงแล้วบอกอีกว่าเดี๋ยวกำลังรวบรวมเอกสารหลักฐาน

เพราะคนนี้ที่เขาเรียกกันว่าเป็นหมอต้อนหมอต้อนเนี่ย
ไม่ได้จบหมอจริงๆในเพจก็ไปขุดคุยกันมาครับ
ไปตรวจสอบรายชื่อ ลูกค้าหรือคนไข้ของคลินิกนี้เท่านั้นเอง ถูกต้อง
แล้วจริงๆเนี่ยเขามีบางข้อมูลบอกว่าจบนิติศาสตร์ด้วย
ของมดังแห่งหนึ่งแต่พ้นสภาพนิสิตนะครับ

สำหรับกรณีที่มีการพูดถึงในโลกออนไลน์หมอเถื่อนนะครับ
จนกระทั่งล่าสุดนี้เจ้าของคลินิกต้องออกมาบอกแล้วนะครับ
ว่าคนที่เห็นในรูปที่เรียกกันว่าหมอต้อน
หมอต้อนเนี่ยไม่ใช่หมอของคลินิก
แฉขบวนการทำศัลยกรรมเถื่อน
ที่มีชายคนหนึ่งใช้ชื่อ เฟซบุ๊ค ว่าดนัย

โพสต์ข้อความเชิญชวนให้มาทำศัลยกรรมฟรี
เพื่อจะทดลองฝีมือของหมอต้อนด้วย
โดยอ้างว่ามีคุณหมอเนี่ยคอยควบคุมดูแล
กระแสในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์นี้โอ้โหฮือฮาเลยนะครับ
ซึ่งเบื้องต้นก็มองกันว่าเอ๊ะหรือว่าหมอต้อน
จะเป็นคุณหมอของคลินิกสาวิตรีหรือเปล่า
เพราะมีรูปถ่ายหมอต้อนบริเวณหน้าคลินิกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยัง
เจ้าของคลินิกสาวิตรีนะครับก็คือแพทย์หญิงไอริน
รุ่งชัยพีรบูลหรือว่าหมอฝ้าย
หมอฝ้ายยืนยันว่าคนที่ชื่อหมอต้อน

ประมาณสักปีก่อน หนึ่ง ปีผ่านมาแล้วนะครับ
ไม่ใช่พนักงานหรือศัลยแพทย์ของทางคลินิก

ที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นั้นไม่ใช่รูปถ่ายในคลินิก
และคลินิกสาวิตรียืนยันนะครับมีศัลยแพทย์เพียงคนเดียว
ซึ่งไม่เคยเปิดสอนหรืออนุญาตให้คนที่ไม่มีใบอนุญาตของหมอ
มาผ่าตัดมากระทำการในแบบนี้
หมอฝ้ายบอกอีกว่าได้พยายามติดต่อไปทางหมอต้อน
ครับแต่ติดต่อไม่ได้หลังจากนี้ทางคลินิกสาวิตรีนั้น
ก็จะรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ